เหลือเกินชาวบ้านสมุทรสาครเขาบอกว่า

ก็ฝากเราช่วยประกาศตามหา
ใครเป็นเจ้าของมะพร้าวพันลูก

ดูจากภาพแล้วกันคุณผู้ชม จะไปยังไงทุกคนก็แบบเฮ้ยใครมาทำหล่นเอาไว้แล้วตอนหล่นคุณไม่รู้เหรอว่ามันหล่นใช่ไหม เออมันต้องมีเสียง อยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเล่าให้ฟังเอาแค่เดินก่อน ตึกตึกตึกตึกตึก เป็นพันๆรอบอะ

ก็ขับรถไปเลยเออเนี่ยฮะสุดท้ายเนี่ยเทศบาลตำบลเกษตรพัฒนาอำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาคร
เขาก็ต้องไปช่วยเก็บเพราะชาวบ้านแจ้งไปช่วยกันตอนแรกเก็บเก็บก่อน
นับไปนับมาเป็นพันลูกเหมือนกันนะตรงเนี้ยระยะทางสักประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเมตรคุณผู้ชม
น้ำรถยนต์รถจักรยานยนต์สัญจรไม่ได้น้ำมะพร้าวมันขวางทาง
ต้องเก็บลงข้างทางไปเป็นการเปิดการจราจร
สอบถามชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครแต่เชื่อว่าคงเป็นรถบรรทุกมะพร้าว
แล้วก็ทำหล่น ทำหล่นเสร็จปุ๊บรู้แหละว่าทำหล่นเพราะว่าอะไร
จากที่ไปดูเนี่ยมะพร้าวทุกลูกมันถูกเจาะเอาน้ำออกไปแล้ว
แต่มันยังคงมีเนื้อข้างในที่มันยังใช้ได้อยู่เอาไปทำอะไรก็แล้วแต่
แต่อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้มะพร้าวราคามันตก
เขารู้แล้วมันมาตกแต่ว่าก็ท่านลงไปเสียเวลา
เสียเวลาก็ปล่อยทิ้งไปแล้วกันช่างมันอะไรแบบนี้
ก็เลยไม่เอาแล้วนะฮะทีนี้รองนายกเทศมนตรีตำบลเกษตรพัฒนา
คุณฉลาวใจดีบอกว่าไทยรัฐทีวีช่วยผมหน่อย
ประกาศตามหาใครเป็นเจ้าของมะพร้าวพันลูกนี้
โปรดไปรับคืนด้วยเถอะครับ
ไม่มีคนเอามันก็เกะกะอยู่ข้างทางแบบนี้แหละฮะ
คุณเอาน้ำ เฮ้ยคุณเนื้อมันเอาไปทำอะไรได้มันก็ขนมไหมล่ะ

คุณเอาน้ำออกแล้วคุณจงใจทิ้งป่ะเนี่ย
ทิ้งก็ไปทิ้งที่มันควรจะทิ้งเนอะนะฮะ